นี่ก็เยอะไปที่เพชรบูรณ์เนี่ย โปรยขนาดนี้ก็เยอะไป ทำไมอะ อะไร
จู่มาโปรยนำบัตรให้โปรยนำบัตรให้

ไม่รู้อยากให้รู้จักหรือ ว่าอยากจะให้ไปกู้เงิน อา วันละ กี่อันนะ

ปกติเราเห็นแปะข้างกำแพงแปะตรงเสาไฟมาเสียบหน้าประตูบ้านนี้มาโปรย
เขียวบ้างชมพูบ้างแบบนี้ครับ
เขาบอกเขาเดือดร้อนนะจากแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบ
แล้วก็บอกว่าจะตีสี่จะบ่ายจะเย็นเราเป็นทุกข์
เราต้องมาตามเก็บสิ่งเหล่านี้ทุกวัน
เราควรจะทำอย่างไรดีนี่แล้วก็โพสต์รูปนำบัตร
โอ้โหคุณ ผู้ชมในลังกระดาษเพียบ เออเก็บเอาไว้เก็บสะสมเลย โอ้ เก็บมาไว้นะ
โพสต์นี้เผยแพร่ออกไปปุ๊บคนมาคอมเมนต์กันเพียบครับ
บางคนแนะนำให้เอาไปชั่งกิโลขายดีกว่า
บางคนก็แนะนำทำป้ายติดหน้าบ้านไว้เลยเขียนว่า
บ้านนี้รวยแล้วห้ามมาโยนแจก
แก๊งเงินกู้จะได้รู้ว่าบ้านหลัง นี้ไม่ได้มีความต้องการแหล่งเงินทุน ค่ะ
คุณเอนามสมมุติคนโพสต์นี่แหละเขาเป็นเจ้าของร้านขายของชำ
ในตัวเมืองเพชรชบูรณ์ครับเล่าให้ ฟังว่าทุกวันนี้ เธอเดือดร้อนนะ วันละ กี่อันนะพี่
เช้าตรู่เช้าตรู่ก็คือตีสี่

คว่างคว่างคว่างไปตามบ้าน

เขาต้องมาคอยกวาดเศษนำบัตรหน้าบ้าน

เอามาใส่รังกระดาษไว้อย่างที่เห็น

เคยไปเผาทิ้งไว้แล้วรอบหนึ่งก็รอบนึงก็เยอะนะ

อกจากนี้ครับพี่เอเขาเคยโทรไปยังเบอร์

ให้วางไว้หน้าร้านค้าเดี๋ยวเธอแจกให้เดี๋ยวเธอช่วยแจก

เออก็ยังโปรยเหมือนเดิมที่พูดไม่ฟังนี่เนี่ย

ครับ ลูกค้ากำลังยืนซื้อของหน้าร้านเธอที่เธอขายของชำใช่ไหม

โหจนไอ้ขอบคมของน้ำบัตรอะ
บาด เข้าแขน ลูกค้า เป็นแผลเลย วันละ กี่อันนะพี่ โอ้
พี่เอไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะแก้ปัญหานี้อย่างไรครับ
ก็เลยเอามาลงโซเชียลหวังให้ตำรวจจะเข้ามา
ให้การช่วย เหลือที่เพชรบูรณ์นะวันละ กี่อันนะพี่

แล้วบางทีคนที่มาแจกนี่คือจริงเขาไม่ได้อยู่ในแก๊งเงินกู้แล้วนะ

แล้วภารกิจของเขาคือทำให้เสร็จให้เร็วที่สุด
เพราะฉะนั้นก็เลยจะไม่ได้คิดว่าจะต้องกระจายแบบทั่วถึงบ้านละใบเปล่าเลย

เมื่อกี้พี่เห็นน้ำแข็งบอกว่าบัตรมันก็รูปแบบเดิม
ทำมาใหม่คือถ้าเขาเปลี่ยนรูปแบบน้ำแข็งอยากจะรับสักใบเหรอหรือไง
ไม่เอาใบสองใบก็ไม่เอาค่ะ